ตื่นตา แปลกใจ และเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวที่เราไม่คุ้นชิน
นี่แหละ โอ้โหไทยแลนด์
บ้านเมืองปอนเป็นชุมชนชาวไทยใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางหุบเขา
อากาศเย็นสบายและผู้คนก็อัธยาศัยดี
ที่สำคัญยังนิยมแต่งตัวแบบไทยใหญ่

ว่าตลาดเช้าแบบชาวไทยใหญ่
จะมีอะไรขายบ้าง
วันนี้ไม่ต้องพาคุณผู้ชมมาสัมผัสวิถีชีวิต
แล้วก็ตลาดยามเช้าของชาวชุมชนบ้านเมืองปอน

ที่จะพาใบตองไปซื้อของด้านใน

พาใบตองเดินเข้าไปช้อปปิ้งในตลาดหน่อยนะ

อยากรู้ว่าชาวบ้านเมืองปอนแห่งนี้
เขาจับจ่ายใช้สอยซื้อของอะไรกันบ้าง

โอ้โหแม่จ๋ามีผักหน้าตาแปลกเยอะเลย

อย่างอันนี้คือถั่วพลูอันนี้เคยเห็น

ถั่วปงขายยังไงคะถั่วปง

แล้วหนูซื้อห้าบาทห้าบาทห้าบาทห้าบาทหมดเลยได้ไหม
ทั้งหมดนี้ ยี่สิบ บาทได้ไหม
อันนี้คืออะไรคะแม่ อันนี้คือ ลิ้นไม้แต่ภาษาไทยใหญ่เขาเรียกว่ามาลิ้นจ่าง

แต่ว่าที่สะดุดตาคือกองนี้ค่ะแม่อันนี้คืออะไรอะคะ
เพ่หน่อหรือว่าเพี้ยหน่อ
เพหน่อหรือว่าเพี้ยหน่อค่ะ

ขนมเทียนขนมเทียนไทยใหญ่เหรอคะแม่
เหมือนทานขนมเข่งอะค่ะแต่ว่ามีกลิ่นของน้ำตาลอ้อย

ใช่ค่ะหกอันสิบบาทนะ
อันนี้ก็คือเห็บจ๊อก

ทำมาจากเห็ด

ของกินของขายในตลาดเช้าแห่งนี้

ต้องให้แม่คำยกช่วยอธิบายตลอดทางเลยค่ะ
อันนี้อะไรคะแม่

อันนี้คือภาษาไทยใหญ่เขาเรียกว่าหนังหนังโก

คือภาษาไทยเขาเรียกว่ายำค่ะ

ค่ะ เครื่องปรุงอันนี้มันจะมีงาคั่ว ค่ะ งาคั่ว

ผักชีใบมะกรูด ใบขิง

เกลือป่น เกลือป่น

มันจะมีความเค็มมันมันหอมหอมอะแม่
ยำหนังโก้แค่ชื่อก็โก้เก๋น่ากินแล้วใช่ไหมคะ
พอใบตองได้ลองชิมแล้วบอกว่าอร่อย
แม่คำยกก็จัดแจงซื้อติดกลับไปให้ใบตองกินต่อที่บ้านด้วยค่ะ

แม่คำยกเนี่ยใจดีสุดเลยล่ะค่ะ

นี่แหละค่ะเสน่ห์ของการตื่นเช้าเวลามาเที่ยว
โดยเฉพาะการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม

เราก็จะได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านจริง
ว่าเขากินยังไงอยู่ยังไง
และวันนี้แม่คำยกก็อาสาทำอาหารพื้นถิ่นแบบชาวบ้านเมืองปอน

จะหน้าตาเป็นยังไงมีเมนูอะไรบ้าง
แอบถามแม่คำยกนิดนึงดีกว่าค่ะ
วันนี้แม่จะทำเมนูอะไรบ้างคะ
วันนี้แม่จะทำเมนูไก่อบ

แล้วก็มียำสาหร่ายหน่อไม้
ยำสาหร่ายหน่อไม้ที่เราซื้อกันไป

เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละเมนูเนี่ยจะหน้าตายังไง
เพราะว่าวัตถุดิบอยู่ในนี้แล้วไปเลย
หลังจากที่เราจ่ายตลาดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ

มาปรุงเมนูอาหารแบบตำรับของไทยใหญ่เลย

มีเครื่องปรุงอะไรบ้างอะคะแกงฮังเลแบบนี้
งั้นเราเริ่มกันเลยค่ะขั้นแรกคือ

ต้องหั่นชิ้นไม่ใหญ่เกินค่ะ ค่ะ

ผัดประมาณสักสิบห้านาทีค่ะ

ค่ะ ผัดค่ะคุณผู้ชม

แกงฮังเลฉบับไทยใหญ่
แค่เมนูแรกแกงฮังเลแบบไทยใหญ่
ก็ได้ซึมซับวิถีแบบชาวไทยใหญ่ไปเต็มแล้วค่ะ

ที่ต้องเป็นแบบของไทยใหญ่แท้เลย

ก็ยังคงเป็นอาหารแบบไทยใหญ่อยู่ใช่ไหมคะแม่

แค่ฟังเสียงก็อร่อย นี่แม่

เครื่องเทศล้นแบบนี้ไม่ไหวแล้วค่ะแม่ค่ะ

ก็เรียบร้อยแล้ว
นี่คือการอุ๊บไก่นะคะ
และนี่คืออีกหนึ่งวัตถุดิบหลักสำหรับเมนูต่อไปนั่นก็คือ

หร่ายหน่อไม้ที่เราไปเจอที่ตลาดมา

เห็นว่าอันนี้เป็นเมนูที่หากินยากมาก

ทีเด็ดก็อยู่ที่เมนูนี้แหละค่ะยำสาหร่ายหน่อไม้
ตอนแรกก็นึกว่าสาหร่ายหน้าตาเหมือนหน่อไม้
แต่แม่คำยกเฉลยว่าไม่ใช่นะคะ
แต่เป็นพืชชนิดหนึ่งที่ชอบขึ้นอยู่ตามกาบหน่อไม้ในช่วงหน้าฝน
หน้าตาคล้ายสาหร่ายก็เลยเรียกว่าสาหร่ายหน่อไม้

เราไปทานอาหารพร้อมกันเลย

ครบทุกเมนูแล้วนะคะสำหรับที่เราปรุงกันไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะแม่

แล้วก็เสริมมาอีกสามเมนูข้างหน้านี้คือ
อันนี้คือหนังโก้ อันนี้เห็ดนึ่งหรือว่าเห็ดเจาะ
อันนี้ยำเห็ดปวกค่ะ

อาหารที่เป็นฝีมือของใบตองทั้งสามอย่างก่อนนะคะแม่

จะบอกว่าเป็นแกงอ่อมก็ไม่เชิงอะค่ะแม่

และเมนูต่อไปก็คือแกงฮังเลแบบไทยใหญ่
เดี๋ยวจะลองชิมว่ามันจะแตกต่างจากที่เคยทานทั่วไปมายังไงบ้าง

เนื้อหมูมันมีความฉ่ำอะค่ะแม่
มีกลิ่นของเครื่องแกงฮังเล
ยังไม่หมดค่ะอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือ
ยำสาหร่ายหน่อไม้
รสชาติเปรี้ยวเค็มกลมกล่อมมาก
แต่มันยังไม่หมดแค่นี้เพราะว่ามันยังมีอีกตั้งสามเมนูด้านหน้า

นี่เป็นอาหารสูตรตำรับของไทยใหญ่ที่ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน

อิ่ม
เป็นรสชาติแบบชาวไทยใหญ่ที่ว่ากันว่าอาหารไทยใหญ่ที่อร่อยที่สุดก็อยู่ที่นี่แหละค่ะ
บ้านเมืองปอน แต่ที่มากกว่าเรื่องของอาหารการกิน
ก็คือการได้มาเห็นได้มารู้จักกับผู้คนและวัฒนธรรมแบบไทยใหญ่ที่สวยงาม
ที่นี่เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่แนะนำเลยนะคะ
บ้านเมืองปอนอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ห้องศร
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจในโอ้โหไทยแลนด์
โอ้โหแจกเลยดูรายการจบแล้ว
รวมสนุกง่ายได้ของที่ระลึกฟรี
เพียงตอบคำถามว่าบ้านเมืองปอนอยู่อำเภออะไร
พร้อมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับอาหารไทยใหญ่ที่คุณชื่นชอบ

ตอบคำถามและแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ประจำสัปดาห์
ใน เฟซบุ๊ก รายการโอ้โหไทยแลนด์
กดไลค์กดแชร์แล้วตั้งเป็นสาธารณะ
พร้อมติดแฮชแท็กรายการ
ใครตอบได้ถูกต้องและแสดงความคิดเห็นโดนใจ

และเสื้อแจ็คเก็ตสุดเท่จากทางรายการ

ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ประกาศผลวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ทาง เฟซบุ๊ก รายการ